ถึงคดีคุณแตงโมเนี่ยก็จะมีหลากหลายตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนก็ขัดแย้งกันเอง

ก่อนอันนี้บังแจ๊กเขาพูดเรื่องผ้าผูกเอวสีขาวใช่ไหม

บอกว่าเนี่ยมีคนส่งมาให้เป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่เลย

แต่หลังจากนั้นพี่หนุ่มกัญชัยก็บอกเฮ้ยไม่ใช่

เปิดคลิปให้ดูเลยอันนั้นมันไม่ใช่นะแล้วก็มีขัดแย้งกันทีนี้เมื่อวานนี้ พี่หนุ่มกัญชัยทนายตั้มสิทธา

แล้วก็คุณแจงครับภรรยาของคุณแจ๊ดชวนชื่นนะฮะ ไป ค่ะ

จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับบังแจ๊กซึ่งไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนนะฮะ
แจ้งความกันอยู่สามชั่วโมงคุณผู้ชม รวมความผิดแล้ว สามสิบ กระทงนะครับ
สามสิบกระทงกี่ข้อหาคะเนี่ย เออนั่นน่ะสินี่ทนายทนายตั้มนะครับ
หรือว่าทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิ
ทีมงานทนายประชาชนไปพร้อมกับคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย
แล้วก็คุณแจงปุณนาสาพรมยศภรรยาของแจ๊ดชวนชื่นครับ
ไปเจอตำรวจกองปราบหลังจากถูกนายซาคาเนียนไฮเดอร์ราจา
หรือที่เรารู้จักกันก็คือบังแจ๊กเป็นนุ่มชาวปากีสถาน
โพสต์เฟซบุ๊กข่มขู่พี่หนุ่มครับ คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแล้วใช่ไหม
ที่ คุณบังแจ็คเนี่ยนะใช้เฟซบุ๊กคนอื่นด้วยนะ
เป็นเฟซบุ๊คที่เกี่ยวข้องกับคุณแจ๊ดสปุตนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
โพสต์รูปปืนนะครับถือปืนแบบนี้นี่รูปทางซ้ายมือ
แล้วจะเห็นว่าข้อมือของผู้ชายที่ถือปืนเนี่ย มันมีนาฬิกาอยู่
แล้วก็โพสต์ ขู่พี่หนุ่มกัญชัยว่าให้ระวังลูกกระสุนปืนเนี่ย
มันมาจากทางไหน ก็ได้ คุณหนุ่มกรรชัยให้ สัมภาษณ์บอกว่า งานเนี่ยไปไปไปตามพูดคุย
ทั้ง ชีวิตนะพี่หนุ่ม ไม่ เคยแจ้ง ความจับ ใครเลย ครั้งนี้นี่ครั้งแรกเลยนะ นะฮะมีแม้กระทั่งเสียงที่ มีการพูดคุยกันด้วย ซ้ำว่ามันคือ เขาเอง เขายอมรับเอง
ตนเองไม่ได้กลัวการข่มขู่แต่ว่าที่มาแจ้งความเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์
แล้วก็เห็นว่าบังแจ๊กก่อเหตุลักษณะนี้มาหลายครั้งแล้ว
ซึ่งไม่สมควรทำเพราะมันเกินเลยมันล้ำเส้น
เหมือนว่ามีอาการทางจิตนี่พี่หนุ่มบอก
ขณะที่คุณแจงครับภรรยาของคุณแจ๊ดชวนชื่นก็บอกว่าบังแจ๊ก มีการไปสร้างเพจ
โดยนำภาพและชื่อวงดนตรีของคุณแจ๊สก็คือสปุตนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กเนี่ย เอาไปใช้ครับ ครับ
คุณแจงบอกว่าเคยบอกบังแจ๊กแล้วนะว่าไม่ให้โพสต์เรื่องราวของคนอื่น
โดยเฉพาะการแสดงความคิดเห็นเรื่องคดีคุณตังโมแล้วก็การข่มขู่คุณหนุ่มกัญชัยเนี่ย
ขนาดว่าคุณแจงบอกให้บังแจ๊กลบแล้วเขาก็ไม่ลบครับ
คนคนนี้คือเขาเขาทำอะไรแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็เหมือนกับสุดท้ายเนี่ยก็เงียบหายไปตลอดเพราะฉะนั้นน่ะก็ก็น่าจะมีติดไปนวมสักนิดหนึ่งสำหรับเรื่องของผมนะฮะแล้วก็จริงๆแล้ว
มาสักพักนึงแล้วแต่ว่าก็ตอนแรกกะไม่ได้สนใจเพราะในชีวิตไม่เคยมาแจ้งความใครอะไรเงี้ยแต่เนี่ยครั้งแรกแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ควรจะกระทำ
พูดคุยกันด้วยซ้ำว่ามันคือเขาเองเขายอมรับเองอันนี้เราก็มีหมด
เราก็เคยบอกเขาไปแล้วเคยเคยยื่นไปบอกแล้วว่า
ขอความกรุณาให้เสนอเพียงแค่เรื่องราวของเราสองคนในเพจนี้
แต่เขาก็ยังไม่หยุดเขาบอกให้เราติดต่อคุยกับคุณบังแจ๊กเอง
เพื่อที่ขออนุญาตเพราะเขาไม่สามารถลบให้ได้
เพราะว่าเจ้าของเพจคือคุณแจ๊ค
เราก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคค่ะ
แล้วเขาก็เลยตอบกลับมาว่าเออได้ข่าวว่าพี่อยากคุยกับผมเหรอครับผมบังแจ็คเองเขาก็พิมพ์มาอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ได้ตอบ ส่วนทนายตั้มเหรอว่ายังไงทนายตั้มบอกกร
เป็นการเข้ามาร้องกองปราบหลังจากที่พี่หนุ่มถูกข่มขู่แล้วก็หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ส่วนคุณแจ๊สกับคุณแจงภรรยาเนี่ยเขาแจ้งความดำเนินคดีฐานกระทำผิดพรบคอมแล้วก็ลิขสิทธิ์หลังจากบางแจ๊กไปท
ซบุ๊กปลอมไงฮะแล้วก็ไปโพสต์ข่มขู่คุณหนุ่มกรรชัยซึ่งเนี่ยคุณผู้ชมดูดูชื่อเพจข้างบนอะ ใครเห็นก็นึกว่าเฮ้ยน่าจะเกี่ยวข้องกับคุณแจ๊สหรือเปล่า อืม
ทนายตั้มครับยังแจ้งกล่าวโทษเพิ่มด้วยกรณีที่บังแจ๊ก
ไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณตังโมที่เป็นเท็จ
ซึ่งขอให้ตำรวจดำเนินคดีด้วย
รวมแล้วทนายตั้มบอกว่าแจ้งความกันอยู่นานสามชั่วโมงในหลายความผิดเลยนะครับ
รวมๆแล้วน่าจะมากกว่าสามสิบกระทงเลยทีเดียว
ด้านพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันผู้บังคับการปราบปราม
ที่มารับแจ้งความด้วยตนเองท่านก็บอกนะครับว่า
เดี๋ยวทางกองปราบจะดำเนินการในทุกมิติ

แล้วต้องดูว่าคดีนี้มันเป็นคดีนอกราชอาณาจักร

เพราะการดำเนินการมันจะแตกต่างกัน
ต้องพิจารณาว่าเข้าข่ายความผิด
สนธิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนด้วยหรือไม่ครับ